ยังมีมวลชนกระจายอยู่ตามพื้นที่รอบท้องสนามหลวงนะฮะ
ถนนรัชดำเนินแล้วก็แยกคอกวัวด้วยนะครับ
บอกว่าการชุมนุมยุติประกาศยุติกันตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะ
โดยหลังจากที่มีการเข้ามาเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงเนี่ย
กิจกรรมยังไม่เริ่มต้นเลยนะครับการชุมนุมเพิ่งเริ่มเพียงชั่วโมงต้น
แต่หน่วยควบคุมฝูงชนยังตรึงกำลังและมีการใช้กระสุนยาง

ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือขอยุติการชุมนุม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพของการ
เผชิญหน้ากันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้นะครับ
มีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นด้วย
ล่าสุดพันตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาแถลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
บอกว่าการเข้ากระชับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ของเจ้าหน้าที่
ใช้มาตรการจากเบาไปหานักอันนี้ตำรวจออกมาบอกนะฮะ ค่ะ
โดยฝั่งตำรวจเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะเข้ามาทำลายสิ่งกีดขวางและตู้คอนเทนเนอร์
จึงมีการประกาศให้ยุติการกระทำแต่ไม่ยอมยุติ
ก็เลยใช้มาตรการจากเบาไปหนักฉีดน้ำสลับกับแก๊สน้ำตานะครับ
คำถามที่ว่าเอาแล้วเสียงดังคล้ายระเบิดมันเกิดขึ้นตั้งหลายครั้งมันเกิดจากอะไร

พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะบอกว่าเสียงดังคล้ายระเบิดไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากกลุ่มไหน
ตำรวจก็ไม่รู้ค่ะเพราะตอนที่มาเนี่ยมาแถลงให้กับสื่อมวลชนรับทราบปฏิบัติการต่างเนี่ยยังมีเสียงอยู่เลย
ตำรวจยืนยันว่าอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ใช้นะครับก็คือกระสุนยาง กระบองปืนกระสุนยาง
แก๊สน้ำตาและรถฉีดน้ำซึ่งใช้ตามยุทธวิธี
บริเวณตรงหน้าศาลนะครับ ได้มีการพิสูจน์ทราบนะครับมีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวบุคคลนะครับ
ในขณะที่ให้ข่าวผู้สื่อข่าวก็ได้ยินอยู่แล้ว
นะครับเจ้าที่ตำรวจรักษาแนวรักษาความสงบเรียบร้อยให้บ้านเมือง
ก็ยังมีการใช้ลักษณะประทัดโยนเข้ามา
ตำรวจก็เลยบอกว่าอยากให้มวลชนได้กลับบ้านกัน

แต่ว่าทางฝั่งของผู้ชุมนุมก็ยืนยันว่าประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ก็ยังมีปฏิบัติการจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาทางฝั่งของผู้ชุมนุม